คุณผู้ชมฮะข่าวต่อไปนี้นะครับ
คือมีแท็กซี่คันหนึ่งนะไปส่งคนก็จะวนออก
ผู้หญิงเป็นคนขับนะอืมแล้วพอดีรถข้างหน้าเนี่ย
เขาจะถอยเข้าซองอยู่พี่แท็กซี่ผู้หญิงคนนี้จอด
ปรากฏว่าวินมอเตอร์ไซค์มาฮะตามหลังมาปั๊บ
เมื่อตาต่อตามาประสานแล้วบอกว่า
ก็ซ้ายไปได้ทำไมไม่ไปอะมันก็เป็นเรื่องสิฮะ
เกินเกินไปแล้ว เราบอกไอ้โน่นให้หลบซ้ายไปได้ก็ถึงมองหน้าใหญ่เลย ก็แค่มองหน้าทำไมต้องมาบอกว่ามองด้วยอะ แล้วมองติดใจอะไรอะ มีเสียงไหมมีอัดคลิปว่ามองมีไหม ติดใจอะไรบอกได้ติดใจอะไร จ้ะ ลูกผู้ชาย ให้รถเขาไปก่อน ซ้ายครับขวาเลยครับผมตรงกลางเลยน้องน้อง มึงบอกหมายถึงมึงมีคลิปไหมที่บอกว่าบอกว่ามอง ค่ะลูกผู้ชายจากคำนี้อะ
อ้าวพะถุงแม่มาใส่ไป
เนี่ยไม่ยอมใช้คาถากอล์ฟ
ก็ไปเจอใครมีปัญหาบนถนนมีแล้วท่องคาถาเลยนะ
ช่างมัน ช่างมันจบไปแล้วแต่นี่ไม่ช่างมันไง
เป็นการปะทะคารมระหว่างพี่โชเฟอร์เป็นผู้หญิงนะ

แท็กซี่กับพี่ผู้ชายขี่วินมอเตอร์ไซค
เบอร์สามสามเนี่ยนะฮะนะครับ
โดยมีผู้หญิงอีกคนนึงสีม่วงลายดอก

ที่นั่งซ้อนท้ายพี่วินมาผสมโลงกับเขาด้วย

ย่านรามคำแหงสองกรุงเทพมหานครครับ

กลุ่มรวมพลคนขับแท็กซี่แห่งประเทศไทย

ตอนที่เธอวนรถไปส่งผู้โดยสารเนี่ย

มีรถกำลังถอยเข้าซอง
เธอก็หยุดให้รถคันนั้นถอยเข้าซอง

จากนั้นเธอได้ยินเสียงผู้ชายขี่วินมอเตอร์ไซค์
จอดอยู่ใกล้แล้วตะโกนบอกว่า

เธอก็เลยตัดสินใจไม่ขยับรถ
เพราะว่ากลัวว่าไอ้รถที่ถอยเข้าซองอยู่

แล้วก็หันไปมองเธอบอกเธอทำหน้าเฉยนะ

จู่ผู้ชายในคลิปนี้ครับคุณผู้ชมครับ

เออผมผมน่าจะแปลออกว่ามองอะไรนะอ่า
เธอก็เลยสวนกลับไปบอกว่า
ก็แค่มองทำไมต้องด่านะ
หลังจากขับรถออกมาเธอเพิ่งมาเห็นว่าอ้าวไอ้กันศาสตร์ข้างหนึ่งของรถเธอเนี่ย
มันถูกดึงจนแตกฮะ ตอน ขับรถเข้าบ้านนี่นี่นี่ นี่ เนี่ย นะฮะ อันนี้ไงเออ อ๋ อ
ไอ้ที่กันฝนสาดนะครับ
ก็ปรากฏว่าเห็นเสียหายแบบนี้ก็เข้าแจ้งความกับตำรวจนะครับ
ข้อหาทำให้เสียทรัพย์เดี๋ยวจะเดินคดีกับพี่วินเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ครับเออก๊อฟคาถาว่าไงนะ
ช่างมัน จบทุกเรื่องครับ เบาได้เบานะคะ
ตัวมันแยกย้ายก็จบแล้ว ครับ